มีสุ่มไก่ขวางทางเข้าออก
มีสุ่มไก่ก็ต้องมีไก่ใช่ไหมครับ
มีไก่ก็ต้องมีขี้ไก่ครับคุณผู้ชมครับ
เขาไม่

กับมึงกูก็บอกมันจะไม่มีทางเข้าบ้านอยู่แล้ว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
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เรื่องขี้หมาซะแล้วเป็นเรื่องขี้ไก่แต่ใหญ่จริงๆครับเพราะว่ามีมีดมาด้วยนะฮะ แฟนของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับบันทึกคลิปนี้เอาไว้แล้วมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียนะครับบอกปัญหาโลกแตกปัญหาเพื่อนบ้านผู้นำชุมชนผู้ใหญ่คนกลางต้องเคลียร์ไม่เช่นนั้นคงแทงกันตายสักวัน นายชาคริตคนเจ็บนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายสองขอไปครับสองทุ่มครึ่งคืนวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณซอยสุโขทัยสิบครับเขตดุสิตกรุงเทพมหานครขณะเกิดเหตุนะครับเพิ่งกลับมาจากทำงานแฟนที่อยู่บ้านก็ออกมารับแล้วก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาว่านะมาว่านะครับเรื่องที่ชอบพูดว่าสุ่มไก่ขวางทางเข้าออกก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ก่อเหตุยังไม่ทันได้คุยกันดีๆคุณผู้ชมก็ถูกมีดปลายแหลมแทงจนได้รับบาดเจ็บจนมีการปะทะคารมกันอีก
ซึ่งเขากับผู้ก่อเหตุนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันมา สี่ถึงห้า ปี

เคยจับเข่าคุยกันไม่เคยคุยแบบว่าเออลุงอะไรอย่างนี้แต่ว่าเคยคุยป่าปลายอะเคยบ้าง ใช่แต่ว่าบ้างเลยนะนานๆที
เพราะผมไม่ค่อยคุยกับใครไม่ค่อยยุ่งกับใครผมก็ทำงานปกติ ใช่เช้าออกทำงานเย็นเข้าบ้าน มันก็ต่างคนต่างด่าบ่นลอยๆกันไปกันมาอย่างเงี้ยพี่ใช่เพราะผมบ่นผมก็บ่นแค่ที่สิ่งที่มันกระทบกับผมนะผมก็ไม่ได้ด่ามั่วซั่วเกเรอะไร อืม
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านอีกคนที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นเล่าบอกว่าส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไรกับผู้ก่อเหตุนะแล้ววันนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็เมาอยู่ในบ้าน แล้วก็มี การทะเลาะกัน ส่วนเรื่องไอ้สุ่มไก่ขี้ไก่เนี่ยนะครับก็รู้ปัญหามามาเหมือนกันแหละคิดว่าก็ต้องมีปัญหาแบบนี้สักวันมันก็เกิดขึ้นจนได้ ล่าสุดทีมปัญหานี้ ก็คือเราก็พอรับรู้มานาน
ข่าวนะครับไปสัมภาษณ์ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ภรรยาผู้ก่อเหตุมีอาการเครียดครับแล้วก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีสื่อออกไปครับส่วนกรณีนะครับ ที่เกิดขึ้นเนี่ย คือพยายามจะไปถามคู่กรณีด้วยปรากฏว่ายังกลับมาไม่ถึงบ้าน
ตำรวจสนดุสิตครับยืนยันว่าได้ทำตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไม่ได้ช้าคดีเนี่ยตำรวจนะครับก็รวบรวม
หลักฐานในที่เกิดเหตุและการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของฝ่ายสืบสวน
หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนเหล่านี้จะออกหมายเรียกคู่กรณี
หากคู่กรณีไม่มาให้ปากคำจะเป็นเหตุให้มีการอนุมัติหมายจับ
นี่แหละครับคือขั้นตอนของกฎหมายตำรวจก็อธิบายให้ฟังครับ